และลีลาแบบนี้
เราจะได้ร่วมกันสัมผัสอีกครั้ง
มาฝ่าสมรภูมิบอลโลก สองพัน

ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไป

โปรดติดตามตอนต่อไป